พาไปยังงานที่ยิ่งใหญ่ไปงานบวงสวงงานพิธีกรรมที่ว่ากันว่า
รวมเกจิชื่อดังเอาไว้มากมายเลยครับ
โอ้โหคุณดูเอาแล้วกัน

บรรยากาศนี่มันเข้มขังเนอะนี่

ที่นี่คือวัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขก
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี

เขาบอกว่ามีการจัดพิธีพุทธาเทวาพิเศษวัตถุมงคล

ชื่อดังมากมายหลายคนหลายองค์หลายรูปหลายท่าน

หลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์
จะติดเรียกท่านว่าพระอาจารย์แป๊ะ

แล้วก็มีหลวงปู่ดูสิตและหลวงพ่อทวนวัดไผ่แขก

พระอาจารย์แจ้วัดน้องประชาสรรค์และฤษีเนธาตุพุทธคุณ

แต่ละท่านเนี่ยนะฮะเราพูดถึงในข่าวตลอดข่าวของเราบ่อยมาก

ในระหว่างการบวงสวงเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรด

โอ้โหนี่ครับ ใช่ไหม โอ้โหบางคนมีอาการน้องใบตองพอเจออย่างเงี้ย อู้แสบตา ใช่

หน้ามืดตา เป็นลม
วิง เวียนศีรษะ ตาลายคล้ายจะเป็นลม เฮ้ย เฮ้ย

โอ้ก็หน้ามืดบอกแล้วว่าอย่ามองแสงอาทิตย์ด้วยตาปลา
อะถ้าหน้ามืดดมยาดมแล้วฟื้นมา
ฟื้นมาดูกับพิธีปลุกเสกน้ำมนต์

เพื่อให้ชาวบ้านเขาไปนั่งอาบกันเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
แน่นอนฮะชาวบ้านเขาให้ความสนใจกันเยอะ
แล้วไม่ได้มาเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์

รถของพระอาจารย์แจ้ที่นั่งมานั่นไง

ยี่ห้อนี้นั่งสบาย
ไปดูทะเบียนรถแหละครับคุณผู้ชมครับ
เขาไปส่องเพื่อความเป็นสุริมงคล

จะมีสิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิต เออ
เท่านั้นไม่พอขอดูอีกสักอย่าง
มาดู

นึกว่าคุณติดอ่างตกใจหมดเลย
ตอนนั้นเคยติดตอนนี้กินยาหายติดอ่างแล้ว

หลายคนก็คิดจินตนาการแตกต่างกันออกไปอะน้องใบตองนะ

ผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็ได้ทำบุญร่วมกัน
เป็นการสร้างบุญบารมี ถูกต้องเสริมสิริมงคล